เมื่อเดือนที่แล้วค่ะเกิดวิกฤตขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ
เพราะว่าทหารจากอียิปต์เขาเข้ามาฝึกแล้วก็เข้ามาพักอยู่ที่
ขออภัยนะคะคือเข้ามาพักเครื่องอยู่ที่จังหวัดระยอง
แล้วเขาก็ออกไปเดินห้างต่างสร้างความวุ่นวาย
หลายคนกลัวจนถึงขั้นเกือบปิดจังหวัดระยองมาแล้ว

ล่าสุดค่ะจะมีทหารเข้ามาฝึกอีกนะคะ
แต่ทางกองทัพบกเองก็ยืนยันว่า
เข้มงวดมากไม่ให้ออกไปไหนเลย
มาจากสองประเทศสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นนะคะ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
หรือสบคระบุว่า
วันนี้จะมีเที่ยวบินนำกำลังพลสหรัฐอเมริกา

เข้ามาช่วงเช้าเจ็ดสิบเอ็ดนายจากเกาะกวม

มาลงที่อู่ตะเภาที่เดิมเลย
ทั้งหมดจะพักที่คอนราชซึ่งเป็นสถานกักตัว
และจะเข้าร่วมการฝึกของกองทัพบก
ถามว่าพอไหมไม่พอค่ะ
มาสักอีกประเทศญี่ปุ่น

จากเมืองโยโกต้า สามสิบสอง นาย
มาถึงอุตภัวช่วงเย็น

เตรียมเข้าร่วมฝึกกับกองทัพบกอีกเหมือนกัน

โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ ในกรุงเทพ ในกรุงเทพ
แต่ยืนยันว่าโรงแรมถึงแม้ว่าจะหรูที่พักทั้งสองที่เนี่ยนะ

โศกสวบคระบุว่าที่ประชุมหารือกันแล้ว
ตามนโยบายควรเลื่อนการฝึกออกไปก่อน
แต่เขาเข้ามาแล้วค่ะ

เพราะขณะนี้สถานการณ์การติดเชื้อระลอกที่สองและสามในต่างประเทศ
เอานับรวมญี่ปุ่นกับสหรัฐที่เข้ามาด้วยเนี่ยนะ
เป็นไงล่ะคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
อกจากนี้ก็มีออสเตรเลียมีอิสราเอลมีฮ่องกง
ไม่อยากให้ประเทศไทยมีสถานการณ์เหมือนแบบนั้น

เหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่ระยองด้วย

ศรีสวัสดิ์ในฐานะผอสบคของกองทัพบกนะ
สำหรับความรู้สึกของประชาชนแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในช่วงมาตรการผ่อนคลาย
ไม่ได้ปิดประเทศ จึงใช้มาตรการนี้มาปฏิบัติควบคู่กับการฝึกอบรม อืม
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่จะต้องทำงานปฏิบัติการร่วมกันแล้วก็มีระบบงานที่ต้องมีความต่อเนื่อง
ในการฝึกร่วมผสมฮนุมานกาเดียนเขาทำแบบนี้เป็นความร่วมมือของแต่ละประเทศเนี่ย
ทางการทหาร ยี่สิบ ปีแล้ว รอบนี้เองเป็นการแลกเปลี่ยนเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ก็คือลักษณะมานั่งฟังอะ อ่าส่วนการฝึกหน้างานจะมีเพียงเล็กน้อย อืม
ที่จะได้มีการคลุกคลีกันหมุนกันไปหมุนกันมาฝึกตัวอยู่ใกล้กันมันน้อย
บอกแบบนี้นะคะยืนยันว่าทุกคนที่เข้ามาจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน
ถูกกักตัวสิบสี่วันแล้วต้องสวอปก็คือการเทสสองครั้งตรวจโรคสองครั้ง
จะไม่ให้ทหารสหรัฐและญี่ปุ่นออกนอกค่ายเด็ดขาด ไปไหนจะมีผู้ติดตาม
หากพบว่ามีการติดเชื้อจะส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะคะ
พร้อมต้องออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างรวมถึงค่าที่พักซึ่งเป็นสถานกักตัวด้วย
แม้ว่าจะมาทางการทหารก็ตามเนี่ยนะคะนอกจากนี้พลเอกธนพลบอกด้วยว่า
ผู้บัญชาการทหารบกย้ำมาค่ะท่านย้ำมานะคะว่า
ห้ามให้เกิดข้อผิดพลาดลงไปจี้เลยและมีผู้กำกับอีก
ชั้นถ้าจุดไหนหละหลวมทำให้หลุดลอดออกมาได้นะ
ครับ คนที่ดูแลจุดนั้นแหละต้องรับผิดชอบห้ามเด็ดขาด
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าประชาชนก็กังวลแหละ
ในเมื่อในประเทศไม่มีเชื้อก็อย่าอิมพอร์ตเชื้อเข้ามาแล้วกัน
ใช่นี่นับเวลาเนี่ยสักประมาณเจ็ดสิบวันแล้วนะคะ
ที่ประเทศไทยปลอดเชื้อภายในประเทศก่อนหน้านี้ก็เป็นเชื้อที่นำเข้ามา
ถ้าไปดูเวียดนามเป็นตัวอย่างเนี่ยเวียดนามเนี่ยร้อยวันปลอดเชื้อ
แล้วกลับมาว่านี่ระบาดระลอกใหม่นะคะ
ปิดไปหลายเมืองนะคะล็อกดาวน์ไปหลายเมืองนะคะ